ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายชาวต่างชาตินะคะ
เป็นชาวฮ่องกงเขาไปเที่ยวผับกับแฟน
แต่ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าทำไมถึงมาทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้
เขาบอกว่ารุนแรงมากมีทั้งภาพจากกล้องมือถือ
และมีทั้งภาพกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดนะคะอันนี้เป็นหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งค่ะ
ในจังหวัดมุกดาหารเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองกว่าแล้วนะคะ
ของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ก็คือคืนวันศุกร์เนี่ยค่ะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นมากันสองสามคนนะคะรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาขับรถเก๋งมาด้วยนะรถเก๋งจอดรออยู่
พอรุมทำร้ายร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรถเก๋งขับรถหนีไป
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ถามชาวบ้านก่อนเลยวันนั้นเห็นไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไหม
ชาวบ้านบอกเกิดขึ้นจริง แต่ชาวบ้านบอกว่า
ไม่ทราบเหมือนกันว่า ไปทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่คาดว่าผู้ชายคนนี้ที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายเป็นชาวฮ่องกง
มาเที่ยวสถานบันเทิงกับแฟนสาว ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังแฟนสาวของผู้บาดเจ็บนะคะ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุมาเที่ยวกับแฟนนี่แหละ
และบ้านอยู่ที่มุกดาหารไม่ได้มาเที่ยวกันสองคนนะ
เพื่อนผู้หญิงคนอื่นก็มาด้วย
แต่สาเหตุที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายบอกไม่รู้เหมือนกัน
แต่น่าจะเป็นการเขม่นกันระหว่างแฟนนุ่มกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
และพอระหว่างทางจะกลับบ้านมาเจอกันด้านนอกพอดี
ด้านซ้ายเป็นกล้องวงจรปิดด้านขวาเป็นกล้องที่คนที่เห็น เหตุการณ์ ถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ ใจโจ้ เหรอ
และเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นนี่แหละค่ะสามรุมหนึ่งนะคะ
ตำรวจสภเมืองมุกดาหารค่ะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาพบแล้วนะคะแล้วก็สอบปากคำไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนชาวต่างชาติคนนี้ยังคงนอนรักษาตัวอยู่นะคะเพราะใบหน้าบวมเขียวช้ำโดยเฉพาะเบ้าตา
ซึ่งหลังจากนี้นะคะหลังจากที่อาการดีขึ้นแล้ว
จะออกจากโรงพยาบาลและจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามคดีนี้ให้นะคะโอ้โหเจ็บหนักเลย